โปรดติดตามตอนต่อไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เฮ้ย อยากเป็นนักร้องอะ
อยากร้องเพลง นี่ไงไปเลยร้องได้ให้ล้านเจ๊ ใช่
อุ้ยแต่ว่าอันนั้นก็แบบไม่ธรรมดานะ
ทำไม ต้องมีเรื่องราวชีวิตด้วยอะ

ทำน่าสงสารไง นะ แล้วก็บอกว่าอ๋อไม่ ได้หรอก
เนี่ยลูกๆของฉัน รายการนั้นเขาต้องจริงจัง

พวกลากแก้วอย่างเราอะไม่มีสิทธิ์หรอก เจ๊ก็ตัดแขนพ่อ
เจ๊สักข้างหนึ่งไม่ได้ เออ อ๋อ

คนบ้าอะไรมีแขนซ้ายสองข้างอะ เออเนี่ยจะ

การร้องเพลงเนี่ยไม่ยากเจ๊

อะ ไงอะ สูง สูงคืออะไร

ห้าห้าหก ใช่

อะไร หญิงลี อันนี้คือ สูงกลาง
ต่ำ ต่ำกลางสูงต่ำกลางต่ำต่ำต่ำต่ำ

ไปพวกมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยบอกถ้าเป็นน้องความรักเป็นว่า
โอ้เสียงเลยเด็กก็ก็เข้าทาง

เต็มหน้าเลย ไอ้
อะไรคาเบ็ดอะไร คาเบ็ดสองชั้น

คนละอย่างกัน

ก็เมื่อกี้ไงก็มีสูงกลางต่ำ

ปิดกลางโบ๊ะ

จะร้องเพลงเบิร์ดธงชัย

ปิด กลางโบ๊ะโบ๊ะกลาง อ่า
ปิ๊ก ปิ๊ก ปิ๊ก

ในชีวิตเคยมีคนผ่านมา
แต่ว่าเขาเข้ามากับผ่านปิ๊ด
หัวใจนี้โบไม่มีภัย
ไม่ว่ารักฉันเคยให้กับปี๊ดเนี่ย
แต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำโม
กลับมาทุกโป๊ะ
ฉันเหมือนคนถูกปิดที่เคยถูกปิดปิดปิดปิดโป๊ะ ปิด โอ้เป๊ะมากอะ รำคาญ เออ ไม่ work แล้วอย่างนี้เจ๊ไปเนี่ยเดี๋ยวไป สมาธิอะ คนก็อยากเป็นนักร้องทำเป็นเล่น

ที่มันดีๆดีกว่า ดังๆเลยอะ สยาม สยามแก๊ส สถาบัน ที่ไหนเจ๊ ว้าวสยามกลการ บ้าบอ สยามสยาม
สยามนิรมิต ไปสยามไปสยาม สยามแอสยาม ที่ไหนที่ โอ้ยเหนื่อยวะ เหนื่อยไหมเออไป
เรียนนี่แหละ ที่คอร์สเรียน ที่ไหน
ดนตรีสยามกลการไปเลยซื้อสักคนละคอ

ใครรู้บ้าง

แบบกลุ่มสำหรับผู้ใหญ่สามคอร์สนี้คอร์สไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง เปียโน สอง ร้องเพลง สาม ไวโอลิน กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์
คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่าย
หน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วน
ราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดู
หลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติ
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

รมดา ช้างอันเนี้ยเป็นช้างสี่ขา
คนไม่มีบุญไม่ได้ดูนะเว้ย

มันจะสี่ขาห้าหางหกตาเจ็ดงวงยังไงพี่เบิร์ด

ขา หาง อ่า ห้า
หาง หก ตาเจ็ดงวง รวม ตา
ไก่ก็ เป็นขาสี่ขาห้าหางหกขาเจ็ดงว
ผลิตภัณฑ์จากซีเล็คทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาทค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก ว้าว

เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยวันนี้เจ๊จ้างฉี
งมาให้พวกเราดูเหรอ เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรโชว์กระบองไฟเกาะเสม็ดเหรอ นี่ โอ้โห

จำมึงได้ เฮ้ยจะต้องมันเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ เออ อ๋อ นี่คนป่าเหรอ

ถูกใจขึ้นมาอีก เขาบอก

นี่เมื่อก่อนนี้เคยไปอยู่ป่า
ตอนสมัยค้าสมุนไพร โอ้โห เออ

เดี๋ยวเดี๋ยว

ก็พูดภาษาเขาไงภาษาคนป่า

เมื่อกี้คุณเริ่มยังไงวะ
งูรั่ว งูรั่ว
กูหลวง กูหลวง
โตคุยโตคุยโตยอะโตอะ 你我大用我在咯，我啊！ พอออกมาจากป่าดงดิบ

ผมมาจากป่าดงดิบ

ชัยเขามายังไง ตกหัวกูตกหัวกูไปตกหัวกูดูกูแต่ก็จะหัวกูอยู่กูอยู่กูอยู่อย่างนี้กันนะครับ อ๋อ เอาหลัวมาที่ไหนอะ
อ๋อ เขาว่าไง

แล้วตอนหลังเขาก็เลยโหนเถาวัลย์
ห้ามมาลงที่ปากซอยเรานี่แหละ
เถาวัลย์ยาวมาก เออ โหนเถาวัลย์มา
ลองถามได้ว่าเขามาเมืองไทยเขามากี่คน
มาเตกเตียวตาชิกุตัว
ตาคุยตีกว่าตายกี่ตัว เขามากี่คน
เรียกว่าโกโกวะกาจะวะโกโย
อีกนานไหมเล่นหน้าอีกนานไหม เออคนดูตัวงอหมดระเบิดเยอะๆโยโย

มีใครบ้างจมน้ำไปแล้วสอง

โอ้โหแล้วมาเตยบักอัด

อันนี้ก็มาละกลัวกันนะ

อะไรเนี่ย โอ้ย

อ้าวถูกเข้าแล้วกูเก่ง

โอ้โห นี่ไม่ใช่บ้านป่าธรรมดา

เนี่ย เฮ้ย มันจะเมืองเถื่อนยังไง

พี่ก็ให้ไปทั้งขวดดิไม่ใช่เทน้ำแล้วเอาขวดไปทำอย่างอื่น

เขาเอามือรองแล้วจะดื่มน้ำจากมือไม่ได้นะ

แล้วจับนู่นนี่นั่นมาทั้งวันแล้วอะ

เอางี้เอางี้เอางี้ก็อันนี้นี่ โอ้ยตายแล้วไม่เข้าใจเลย
นี่ ฉันมีแก้วให้ใส่เอาไหมนี่
อ้าว กูบอก
กรอกกรอกกรอกกร

เฮ้ยนี่นี่มานี่มานี่

ไม่ได้ไปตักเลยเออกระเพาะ ปงกระเพาะปลา มันก็ใส่ได้นี่

อันนี้ขนาด สิบสอง ออน

แพงของผมนี่กระดาษกลวย

ตกลง แก้ว กรวยถ้วยโฟมแบบไหนราคาถูก ที่สุด มา เอา ถูก ที่สุด

อ่า

แพ็คหนึ่งร้อยใบราคาถูกที่สุดค่ะ
เอ้าของผมที่ถูกกว่า
อันนี้เป็นถ้วยน้ำขนาดสิบสองออน
หนึ่งแพ็คมีแค่ห้าสิบใบเอง

บ ของพี่ถูกกว่า
อันนี้ถูก สุด อันนี้ถูกสุด พี่ถูกกว่า

ได้ครับ นะ

เพราะว่าข้อต่อไปเป็นข้อที่แปดข้อแจ็คพอต
แต่คุณต้องผ่านข้อที่เจ็ดข้อนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ
ข้อที่เจ็ดข้อนี้มูลค่า ห้าหมื่น บาท
อุปกรณ์ใส่น้ำและอาหารจากแอโร่ทั้งสามแบบสามชนิดนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ต้องไม่ประมาท เดี๋ยวนะ

เป๊กสามารถตัดข้อที่แพงออกให้คุณได้

ตอนนี้ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณอยู่ที่มือเป๊กแล้ว

คือ ชามโฟมหนึ่งร้อยใบ จากแอ โร่ ไง เพราะมันร้อย หนึ่ง โอ้ย นี่คือตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณ
และนี่คือชิ้นที่แพงที่สุดนะคะชามโฟมหนึ่งร้อยใบราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท
คุณทรายและคุณตั๊ก กรวยกระดาษและถ้วยน้ำ ชิ้นไหนคือสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ที่เคยซื้ออะมันแบบปกติใบหนึ่งก็ประมาณสองบาท ที่ไปขายของอะ แต่อันเนี้ยไม่เคย อืม
แต่ว่า ตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์เข้มข้นแล้วนะคะ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนี้จะเป็นของคุณซายและคุณตั๊กหรือเปล่าหรือจะกลับบ้านมือเปล่า
อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ใส่น้ำและใส่อาหารจากแอโร่สองชนิดนี้ค่ะกรวยกระดาษกับถ้วยน้ำ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้เป็นไงฮะดูไลฟ์สดอยู่ตอบมาซิตอบมาให้พวกเราดูซิว่าอะไรถูกสุด
ตอบหรือยัง ตอบแล้ว ค่ะ และเป๊กจะเฉลยที่กรวยกระดาษนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ตอบตอบตอบ
กรี๊ดได้ค่ะคุณผู้ชมมาสี่สิบสอง
เอาล่ะ และ ถ้วยน้ำ สิบสองออนห้าสิบใบ แก้วแพงแก้ว แพง แก้วแพง
จากแอโร่ราคาต้องแพงกว่า สี่สิบสอง บาท
คุณซายคุณตั๊กขอสบตาหน่อยคุณซายคุณตั๊ก
ถ้วยน้ำสิบสองออนต้องแพงกว่าสี่สิบสองบาทและราคาอยู่ที่
สามสิบสี่ จบเลยนะคะ แต่ถ้า สี่สิบสี่ ได้ไปต่อเงิน หนึ่งแสน บาทรอคุณปายคุณตั๊กอยู่นะคะ
และราคาอยู่ที่

คุณซายคุณตั๊ก น่าเสียดายมากทั้งคู่ตอบผิดนะคะ
และอุปกรณ์ใส่น้ำใส่อาหารจากแอโร่นะคะถ้วยน้ำสิบสองออนราคาถูกที่สุด

เสียดาย เสียดายมาก
คุณคะเดินทางมาไกลมากนี่คือข้อที่เจ็ดของทั้งคู่นะ
แล้วใช้ตัวช่วยด้วยแล้วตอบผิดอะ
คุณซายกับคุณตั๊ก คุณจะเลิกคบกันเป็นเพื่อนไหมคะเนี่ย
วันนี้ขอบคุณคุณซายกับคุณตั๊กมาก